เรื่องสลดค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครนะคะ
เรื่องนี้เผยแพร่จากทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ที่ชื่อว่าชะลิดาวัฒนะค่ะ
บอกว่าเขาไปช่วยเหลือน้องผู้หญิงคนนึงค่ะ
เพราะว่าถูกพ่อแท้ข่มขืนตั้งแต่อายุสิบสองจนตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีแล้วอะค่ะ

แล้วเหมือนกับว่าแม่เนี่ยรู้เห็นเป็นใจ
บังคับให้ลูกสาวให้ยอมพ่อแท้ให้ข่มขืนอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ถูกทำร้ายทุบตีด้วย
เรื่องนี้นะคะถูกเปิดเผยจากทาง เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าชะลิดาวัฒนะนะคะ
ข้อความในเฟซบุ๊คเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ระบุเอาไว้ว่าขออนุญาตผู้เสียหายแล้วนะคะ
วันนี้ได้เข้าไปช่วยน้องที่ถูกพ่อแท้ข่มขืนตั้งแต่อายุสิบสองปี
จนตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปี แม่รู้เห็นมาตลอด
แต่ให้ลูกยอมพ่อ ถ้าพ่อต้องการอะไรให้ตามใจพ่อ
ตัวน้องไม่ได้เรียนหนังสือเพราะพ่อไม่ให้เรียน
ไม่ให้เจอผู้คนด้วยค่ะถ้าพ่อไม่อยู่จะขังน้องเอาไว้ตลอด
แต่แม่แท้ไม่ปกป้องลูกเลย บังคับให้ลูกยอมพ่อ
ถ้าพ่ออยากมีอะไรด้วยก็ต้องยอม ส่วนแม่ชอบตีน้อง
ตีจนไม้กวาดหักตีเหมือนเกลียด น้องอยู่กับตายายตั้งแต่เกิด
แต่พ่อแม่เนี่ยเอามาเลี้ยงตอนอายุสิบสองแล้วก็มาโดนพ่อแท้ข่มขืนมาโดยตลอด
โดนตบตีโดนข่มขู่จนน้องทนไม่ไหว หนีออกมาจากกระท่อมปลายนาที่พักอาศัยอยู่ด้วยกัน
หนีไปหาอาค่ะเป็นน้องสาวพ่อนะคะไปขอร้องให้อาช่วย แรกๆอาไม่เชื่อ
แต่น้องก็ร้องไห้หนักมีท่าทางหวาดกลัว สุดท้ายเชื่อค่ะ
พ่อของน้องเนี่ยตามมาหาน้องที่บ้านอานะคะ ซึ่งก็คือน้องสาวของพ่อนี่แหละอืม
แล้วก็บุกเข้าไปในบ้านอา ตบตีน้องค่ะจนน้องปากแตกเนื้อตัวบอบช้ำ
อาก็เลยโทรศัพท์แจ้งความข้อหาบุกรุกทำร้ายร่างกาย
ทางเรารู้ข่าวทางเราหมายถึงผู้โพสต์เนี่ยนะคะ
พอรู้ข่าวนี้ก็เลยติดต่อไปที่หน่วยงานรัฐให้มาช่วยเหลือน้อง
ก็พาน้องไปตรวจร่างกายแจ้งความดำเนินคดี
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวน้องเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนพ่อถูกควบคุมตัวแล้วก็ส่งฝากขังแล้วค่ะ
พนักงานสอบสวนสพเมืองสกลนครคัดค้านการประกันตัว
เดี๋ยวตำรวจสภอีกพื้นที่ก็จะรับเรื่องยื่นคัดค้านอีกรอบสองนะคะ
ไม่อยากให้ประกันตัวออกมาได้ค่ะ
ตอนนี้แม่เด็กพยายามจะประกันตัวพ่อออกมาให้ได้นะคะ
แล้วแม่โกรธลูกด้วยนะคะที่ลูกไปแจ้งความพ่อค่ะ
คือจะช่วยพ่อแล้วก็โกรธลูกอะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ซึ่งหมายถึงวันนี้ค่ะ
จะพาน้องไปให้ทางอายการสอบสวนต่อในชั้นอายการนะคะ

แล้วก็เด็กบอกแล้วว่าถ้าพ่อและแม่โดนจับ
ขอให้โดนจำคุกให้นานที่สุดน้องบอกแบบนี้เลย
เพราะน้องทุกข์ทรมานมาห้าหกปีแล้วทั้งร่างกายและจิตใจ
นี่เป็นเรื่องราวผ่านทางเฟซบุ๊คของคุณชะลิดาวัฒนะค่ะ
ในการช่วยเหลือน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามเรื่องนี้ไปทางตำรวจค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองสกลนครบอกว่าจับตัวพ่อไว้แล้วนะคะ
สอบสวนน้องผู้เสียหายเบื้องต้นแล้วนะคะ
สำหรับตัวพ่อเนี่ยถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกทำร้ายร่างกาย
ส่วนคดีข่มขืนกระทำชำราวตอนนี้เนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอกุฎบาก
ก็ประสานตำรวจท้องที่ไปแล้วให้ดำเนินคดีในส่วนนี้ค่ะ
หายว่าตนเองก็ถูกบิดาได้กระทำตามข้อเท็จจริงนี้จริง ซึ่งในส่วนของ การกระทำชำเราอะไรต่างๆในส่วนเกี่ยวกับเพศ ทางภาคส่วนได้ส่งเรื่องไปที่สภ.กุดบากเพื่อสอบสวน
ส่วนของพ่อก็ได้ดำเนินคดีโดยจับกลุ่มส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ส่วนเรื่องบุกรุกแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ ตัวถูกควบคุมตามอำนาจศาล
ที่เรือนจำสกลนครครับ อืมค่ะ

ใช่ค่ะขอบคุณทางเจ้าของเพจเฟซบุ๊กนี้ด้วยที่ช่วยเหลือน้องต่อเนื่องนะคะ
ก็เดี๋ยวเราตามคดีให้นะครับว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ